เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาภาวะกันเขาขนลุกกัน
เป็นเรื่องราวของความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
มีชาวบ้านในหมู่บ้านตายไล่เรียกกันเนี่ย

ถึงกับภาวะก็เลยตายแบบไม่ทราบสาเหตุด้วย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าผีแม่ม่ายมาเอาตัวไปแน่นอน
เอาเสื้อสีแดงไปแขวนไว้หน้าบ้านเลย
และนี่คือบรรยากาศ

อำเภอน้องบุญมากัง
จังหวัดนครราชศรีมา

ถ้าจะอ่านข่าวแบบนี้คุณซื้อเวลาสักชั่วโมงนึงนะฮะ

คุณคะมันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาหวาดกลัวหวาดภาวะ
ดิฉันก็เลยจะอยากให้ทุกคนเข้าใจถึงหัวอกชาวบ้านเขา
ว่าทำไมต้องเอาเสื้อสีแดงมาแขวนไว้ตามบ้านแบบนี้ถึงขั้นว่าผู้ชายเขาใส่เสื้อสีแดงกันเลยนะคุณ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีสองตายายในหมู่บ้าน
เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ
แล้วต่อมาไม่นานก็ยังมีชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้กันเนี่ย
ไหลตายอีกสามรายด้วยกัน
รวมทั้งหมดเป็นห้ารายภายในสองเดือน
ก็เลยทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้สึกว่าโอ้โหหวาดภาวะหวาดกลัว
พากันไปเชิญร่างทรงให้มาทำพิธีกันหน่อย
ร่างทรงมาถึงก็บอกว่า ว่า
ในหมู่บ้านเนี่ยนะมีผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตคนไม่เว้นทั้งชายและหญิง
สุดท้ายก็เลยแนะนำให้ชาวบ้านแก้เคล็ด
ก็คือการนำเสื้อสีแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน
เพื่อป้องกันผีแม่ม่ายแบบนี้
คุณเห็นไหมขับรถไปตามหมู่บ้านเสื้อสีแดงแขวนเต็มไปหมด
เขาไม่ได้มาตากผ้าแต่เขามาแก้เคล็ด
เนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะช่วงก่อนฝนตกหรือเปล่า

ไม่เกี่ยวมาแค่ตัวเดียวบ้านหนึ่งก็ตัวหนึ่งบ้านหนึ่งก็ตัวหนึ่ง
และอย่างที่บอกเนี่ยเขาใส่เสื้อสีแดงกันเลยนะ
ป้องกันผีแม่ม่ายมาเอาชีวิตไปด้วย
งานนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
อย่างคุณยายบุญเรื่องบุญเกษม
หนึ่งในชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ผีแม่ม่ายนี่นะตัวเขาเองก็ไม่ค่อยเชื่อ
แต่ก็ไม่ได้อยากจะลบลู
เพราะว่าอยู่ก็มีคนตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ

ก็เลยพึ่งร่างทรงดีกว่า
แล้วก็ทำตามคำแนะนำของร่างทรง
บอกว่าให้เอาเสื้อสีแดงไปแขวนไว้หน้าบ้าน
อันนี้ก็ทำเพื่อความสบายใจล้วนเลย
แต่ว่าภาครัฐเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ใช่ด้านนายกอบตหนองไม้ไผ่เห็นแบบนี้
ก็นำเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไม้ไผ่
และเจ้าหน้าที่มาลงพื้นที่เลย

ให้ความรู้ความเข้าใจกับชาวบ้านเลยนะคะ
เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ
โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะคือมีอัตราเสี่ยงในการป่วยด้วยโรคประจำตัวเยอะอยู่แล้ว
เพราะว่าบางทีเห็นว่าการที่มีคนเสียชีวิตไป
โดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องมาจากสุขภาพก็ได้

เพราะว่าในช่วงแรกที่คุณตาคุณยายเสียชีวิต

เพราะฉะนั้นแล้วผู้สูงอายุอาจจะต้องตรวจสุขภาพด้วย
เราอาจจะมีโรคประจำตัวที่ไม่รู้หรือเปล่า
ส่วนเรื่องของการแขวนเสื้อสีแดงไว้หน้าบ้านเนี่ยนะคะ
เขาก็แนะนำบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ก็ไม่อยากให้หลงงมงายมากเกินไป

มันจะส่งผลกระทบต่อความเครียดของเรา

พอเราเครียดปั๊บโรคตามมาไงคุณ
ก็จะรุมเล้าถามหาเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ

แต่ถ้าใครจะแขวนไว้เพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อ
อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้ห้าม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ทางสาธารณสุขเอง
เราก็ต้องตรวจสอบเรื่องของความสะอาด

รวมไปถึงอย่าลืมตรวจสุขภาพ

คือเวลาเครียดแล้วมันจะพาโรคอื่นมาเพียบเลยนะ
ไม่ว่าจะป่วยไม่สบายหรือ คนเท่าคนแก่

เขามีรถพยาบาลเตรียมพร้อม
สำหรับผู้ป่วยแบบฉุกเฉิน ดีมาก
หรือว่าใครถ้าหากว่าเจ็บป่วยฉุกเฉิน
ก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะ

แต่ยังไงก็แล้วแต่ พูดเลขอะไรตอนนี้
เลขเบอร์โทรเบอร์โทรฉุกเฉิน
เวลาใครเจ็บป่วยฉุกเฉินก็โทรเบอร์โน้น
เก้า หนึ่งหกหกเก้า อันนี้เบอร์โทร เบอร์โทรค่ะเบอร์โทรสี่หลักค่ะค่ะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
มันเพิ่งผ่านไป ผ่านไปก่อนแต่เรื่องสุขภาพยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพ
เรื่องความเชื่อก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะคุณผู้ชม